พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางนะคะตำรวจที่ลำปางค่ะ

ตำรวจสพทุ่งฝ่ายพร้อมกับผู้นำชุมชน
กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการวัด
นำกำลังไปตรวจค้นกุฏิ
เจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองลำปางค่ะ
ไปตรวจสอบทรัพย์สินหาหลักฐานเพิ่มเติมภายในกุฏิแห่งนี้
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนไปจับกลุ่มพระเอกหรือนายเอก
อายุ สามสิบเจ็ด ปี จับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นไอซ์จำนวน สี่จุดเก้า กรัม
แล้วก็อุปกรณ์การเสพคากุฏิแบบนี้แล้วคุณค่ะเป็นเจ้าอาวาสด้วยนะ
ทีนี้การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจ
เขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าพระเอกหรือว่านายเอก
เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พร้อมกับคนที่เอ่อ
เพราะตำรวจพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็เลยไปแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ
ไปตรวจค้นพบกับไอซ์จำนวน สี่จุดเก้า กรัมอยู่ภายในกุฏิ
ไปตรวจปัสสาวะพบว่า
ปัสสาวะก็เป็นสีม่วงด้วยเบื้องต้นเจ้าตัวเนี่ยยอมรับ

แล้วก็เป็นเจ้าของไอซ์จำนวน สี่จุดเก้า กรัมที่ตำรวจไปพบ
จากนั้นตำรวจก็เลยนำตัวพระเอกไปทำพิธีศึก
แล้วเอาตัวพร้อมกับของกลางไปส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ